สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มันเหมือนว่าเข้าออกก็ต้องกด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฉีด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดึงลูกกรง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

ตียาวๆ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
ติดลูกคลุม
ติดลูกคลุม
นั้นด้วย
การมุดออกมา

ติดลูกคลุม

ติดลูกคลุม

ติดลูกคลุม
ติดลูกคลุม

ติดลูกคลุม
อืม

วิ่งมา
ติดลูกคลุม
ติดลูกคลุม
ติดลูกคลุม
ติดลูกคลุม

เผื่อมีมีอุ้มเด็ก
ติดลูกคลุม
ครับผม

เด็ก
ไปข้างบนนะ

วิตเลย

ติดลูกคลุม
ติดลูกคลุม
นี่อุบิตหรือไม่
อุบิตหรือไม่
อุบิตหรือไม่
อุบิตหรือไม่
อุบิตหรือไม่
พูดเสร็จยังพี่จะได้ออก
ออกเพื่อแม่นักกับข้าว
ออกช่วยแม่ทำกับข้าว
นั่นไง
ไลฟ์สด
ออกเพื่อแม่นักกับข้าว
ออกเพื่อแม่นักกับข้าว